ไอดอลที่เรานำมาเสนอเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นคน
ไปดูกันว่าครั้งนี้เป็นใครคะ
ยืนเฉยๆก็เป็นไอดอลได้ละ เออ เหรอ เมื่อวานหนูตีกันก็ยืนตีกันสองขาคราวนี้เป็นแมว
ใช่ค่ะ อันนี้ชื่อว่าเจ้าจอร์จนะคะ นอกจากใบหน้ามูตู้เป็นเอกลักษณ์แล้วเนี่ย
เขายังเป็นเจ้าแมวเหมียวเซเลบที่โด่งดังมาจากความแปลกที่ชอบยืนสองขาเป็นชีวิตจิตใจนะคะ
ไม่ว่าจะเล่นจะนั่งจะยืนจะทำอะไรยังไงจอชก็สองขาตลอดเลยค่ะ
ทำให้เป็นกระแสบนโลกโซเชียลนะคะอื้อหือทำแบบนี้ยืนสองขาเหมือนคนเลยเนาะชินเนาะ
ซึ่งความแปลกของจอชนะคะทำให้ยอด followers ของเขาเนี่ยพุ่งทะยานไปกว่า หกหมื่นสองพันสี่ร้อย followers แล้ว
ใครอยากจะเป็นแฟนคลับของเขา at Josh two legs ค่ะ สะกดแบบนี้ Josh สองขา
ก็ไป follow กันได้นะคะใน Instagram ค่ะ น่าจะน่ารักในความหน้านิ่งของเขาอะ ใช่
หน้านิ่งมาก หน้ามูตู้แบบนี้นะคะ ชอบชอบตอนที่ใส่หมวกอเมริกา น่ารั
George Two Legs และนี่จะไม่ยืนสี่ขาแล้วใช่ไหมคะ? จอร์จ Two Legs
ตลอดชีวิตนี้ก็จะเดินกินข้าวอย่างนี้แหละใช่ไหม จอร์จบอกว่าถ้าจอร์จเดินสองขาได้ก็จะเดินค่ะ
แต่เดินไม่ได้ ยืนได้อย่างเดียว ได้ไหมแต่เฮ้ยมันยืนนิ่งมากเลยนะ
ไปต้องตามไป follow ดูต่อใน ไอ จี นะคะเผื่อมีคลิปตอนแบบเดินได้เป็นแบบจิงโจ้หรือเปล่า
แปลงร่าง เออน่ารักดี